ใหญ่เลยนะฮะ พ่อโคลน พ่อโคลนผิวพรรณสวยงาม คุณชอบไหมสปา
ชอบมากค่ะชอบทำสปานะคะนอกจากชอบทำสปาแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมเห็นข่าวนี้อยากจะไปทำสปาให้คนอื่นบ้าง
แต่ว่าคนอื่นนั้นไม่ใช่ใคร เป็น ช้าง นะคะ ช้างที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไม่ใช่คนด้วย เป็น ช้าง ครับ
เขานำมาทำเป็นสปาช้าง

เขาอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสชีวิตของช้างนะคะ
ช้างทั้งหมดนี้มีใครบ้างชื่ออะไรบ้าง

ทั้งพังช้างพังแม่ทองพังแม่ดาว

เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนหน้าเหมือนดิฉันนะคะ
เพลิดเพลินไปกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ช่วยกันนำโครนจากบ่อโครนธรรมชาติ
พอกตัวให้เขาตามด้วยการนวดผ่อนคลาย
แล้วก็พาช้างลงสระน้ำล้างตัว
เขากลิ้งอยู่ในน้ำสบายเลยนะ

ทาโลชั่นตามขั้นตอนการทำสปาช้าง
ที่ไหนปางช้างล้านนาตำบลขี้เหล็ก

เป็นแห่งเดียวนะคะสำหรับสปาช้างในประเทศไทยค่ะ

ค่ะก่อนถึงขั้นตอนการทำสปานักท่องเที่ยว

จากนั้นนะคะต้องไปทำวิตามินบำรุงร่างกายให้ช้าง
ด้วยการนำมะขามเปียกเกลือกล้วยอ้อยและข้าวเหนียว
คือทั้งหมดนี้เอามาพอกหรือเอามาทาน

ว่าเห็นชอบไงกล้วยกับอ้อยนะคะ
เอาไปตำในครกให้ละเอียดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลม

ต้องให้เขาอิ่มก่อนรู้สึกสบายก่อน
ถึงจะไปนอนหลับในบ่อโครนได้
พอถึงขั้นตอนการทำสปา
นักท่องเที่ยวจะต้องพาช้างลงไปในบ่อโครน ครับ
นำโครนธรรมชาติไปพอกตัวทิ้งไว้ สิบห้า นาที
พอช้างไปอาบน้ำล้างตัวก็จะทาโลชั่นครีมมะขาม

ไม่ต้องถามว่าช้างชอบแค่ไหนนะ
เพราะว่าดูจากหน้าแล้วก็การค่อยเอ็นตัวลงไปแบบนี้
จากนั้นต้องพาช้างเข้าไปโรง

ที่สำคัญมีเพลงคลาสสิกฟังเบาด้วย

ก็อาจจะได้แต่ว่าเขาอาจจะมี

ทำสปามาแล้วก็ผ่อนคลายนอนหลับนะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติบอกเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าตัวเขาเองก็ประทับใจที่ได้สัมผัสตัวช้าง
ได้ดูวิถีแล้วก็การดูแลรักษาสุขภาพช้าง

ส่วนเจ้าของก็คือคุณวิทยาพงศิริบอกว่า
มีอาชีพเป็นไกด์พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
แต่ระยะหลังการท่องเที่ยวรูปแบบสุขภาพกำลังกำลังเป็นที่นิยม
พอเปิดปางช้างรูปแบบใหม่ก็เลยคิดว่าควรจะมีสปาช้างมากขึ้น
แล้วก็พบว่าทำแล้วช้างที่ปางนี้อารมณ์ดีแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดนะคะ
ปางช้างล้านนาแห่งนี้มีช้างอยู่สี่ตัวด้วยกัน
เปิดรับนักท่องเที่ยววันละสองกลุ่ม
เช้าแล้วก็บ่ายกลุ่มละไม่เกิน สิบห้า คนเท่านั้นนะคะ
สำหรับปางช้างล้านนาเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปทำสปาแบบนี้
ตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ปางช้างล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ